เรื่องของคดีน้องวัยสิบสองที่โดนแจ๊บ
มันมีเรื่องที่เป็นเรื่องเคียงข่าวนะ
นักข่าวเนี่ยก็ไปทำข่าวไปตามที่สนบางเขน
ทีนี้คุณผู้ชมไอ้ถังน้ำแข็งอะ
ถังน้ำแข็งที่แจ๊บอำพรางแล้วก็ซ่อนร่างของน้องเขาไว้ อ่า
เช้ามืดเมื่อวานนี้ตีสามครับ
นักข่าวคนหนึ่งไปติดตามความคืบหน้าแล้วเดินผ่านตรงจุดนี้เลยนะ
เขาบอกเขาเห็นเงาคล้าย เด็กผู้หญิงนั่ง อยู่บนถังน้ำแข็งครับ อืม ค่ะเฮ้ยเฮ้ย

ตีสามนะก็เลยไปเล่าให้ในต่อ
ซึ่งเป็นคนขับรถยกเอกชนที่จอดประจำในสอนอฟัง
รุ่งเช้าก็เลยพากันไปใส่บาทอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องที่เสียชีวิตไปครับ
พอเป็นข่าวปุ๊บก็เลยทำให้พันตำรวจเอกอนันต์วรศาสต
ภูมิกับสนบางเขนเนี่ย สั่งย้าย
ย้ายตำรวจแล้วเปล่าย้ายถังน้ำแข็งอะ ย้ายอะไรคะ อ๋อ

ย้ายไปที่ห้องเก็บของกลางด้านหลังโรงพักแทนให้รับสายตาคน
เนี่ยแล้วตอนยกไปนะคือน้ำแข็งดูคลิปตอนที่เขาย้ายใช่ไหมดอม
แล้วนักข่าวยังเซียงแซวเจ้าหน้าที่ที่ยกไปว่าแบบเอ้ยถังหนักไหมอะ
คือแบบหนักเหมือนมีอะไรอยู่ไหมทั้งที่จริงคือถังน้ำแข็งเปล่า
ใช่เนี่ย จากตอน แรกไว้ที่บันไดข้างสอนอก็ไว้ข้างหลังแทน อ๋อเนี่ยไว้ข้างใน
เดี๋ยวคนมาติดต่ออะไรเดี๋ยวจะกลัวเอาครับ
ระหว่างที่ พนักงานสอบสวนยกถังน้ำแข็งไปนะ
ก็มีการเคาะถังน้ำแข็งเบาๆด้วยนะ บอกว่าอะไรลองฟังดูครับ ค่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ลุงพูดอะไรเมื่อกี้
ลุงกลัวเหรอ

อ๋อคือเมื่อกี้พูดกับเขาว่าอะไรนะคะ
ไปดีนะหนู กลัวไหมคะ
ก็ต้องมาทุกวัน อันนี้ไม้เม็ดบอลเหรอคะ?

แค่นี้เสร็จแล้ว อ๋อ นี่ถัง
ที่ตำรวจบอกไม่ได้กลัวแต่ว่าเกรงใจ
ดอมแล้วมันไม่ใช่แค่นักข่าวที่ไปแล้วบอกว่าเห็นเงา
เด็กผู้หญิงนั่งบนถังน้ำแข็งนี่คนที่เขาไปติดต่อ
ราชการที่สพก็ที่สนก็เจอเหมือนกันนะ
มีแม่ค้าคนหนึ่งนะขายของในสอนอบางเขนเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนเช้าพาลูกชายวัยสามขวบไปเข้าห้องน้ำที่โรงพัก
เดินผ่านตรงทางเดินข้างบันไดที่มีถังน้ำแข็งวางอยู่ทีแรกใช่ไหม
ตอนที่ยังไม่ได้เคลื่อนย้ายเนี่ยลูกชายของแม่ค้ายกมือโบก
ยกมือโบกแล้วส่งจุ๊บแบบเด็กอะ
ก็เลยหันไปดูแม่ค้าหันไปดูเอ๊ะลูกฉันเล่นกับใครอะ
ก็ไม่มีใครส่วนลูกชายแม่ค้าบอกว่าพี่
เพราะถามไงลูกบ๊ายบายใครอะ บ๊ายบายใครลูกชายบอกพี่
แล้วพอแม่ค้า มองไปตามนิ้วที่ลูกชายชี้ไม่เห็นมีใครเลย

แต่ตรงนั้นมันไม่มีใคร
นู้นน่ะทางทางประตู ทางออก ไม่มีใครเลย แต่ตรงนั้นน่ะไม่มี ไม่มี ไม่มีเราก็มองแล้วไม่มีใคร

ตอนที่นางสาวมิ้นป้าของน้องเอ
ไปพิมพ์ลายนิ้วมือจะส่งฝากขัง
มีช่วงที่ไฟดับ เหมือน กันนะอ๋อนี่ไง

ส่วนความคืบหน้าทางคดีครับตำรวจนำตัวนางสาวมิ้น

ผัดแรกในข้อหาช่วยผู้อื่นกระทำความผิด

และไม่ให้การช่วยเหลือบุคคลอื่นที่ตกอยู่ในภัยอันตรายครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ก็ไม่ได้เตรียมหลักทรัพย์มาประกันตัวครับก็เลยถูกส่งเข้าคุมตัวในเรือนจำหญิงทันทีครับ
พี่ดาบก็เปิดไฟให้สว่างสวัยทั้งสอนอบางเขนไปเลย ครับ